คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเปิดร้านได้สองเดือน
คุณผู้ชมตื่นเช้าขึ้นมาจะตระเตรียมของขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไปหารถเข็นตัวเองปรากฏว่ารถเข็นสำหรับขายก๋วยเตี๋ยวหายไป
ทั้งคันเหรอ ทั้งคันเลยนี่เอาไปทั้งคันแบบนี้
มันคงไม่ได้ไหลได้เอง ไม่ไม่มีพลังงานสิ่งลี้ลับใดทั้งสิ้น
นี่ค่ะตั้งใจตั้งใจเลยอย่าบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เข็นมาทั้งรถแบบนั้นนะคะโอ้แม่ค้าบอกว่า
รู้ไหมว่ากว่าจะได้คำตอบเนี่ยต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะว่า
รถเข็นไว้สำหรับขายก๋วยเตี๋ยวของฉันไปไหนเนี่ยเนี่ย
ไปข้างทางแบบนี้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ได้สังเกตหรอก
เขาก็นึกว่าเป็นเจ้าของนี่แหละ นึกว่าเป็นเจ้าของ
คงไม่นึกว่าเป็นขโมยขโจรอะนะคะมันเอาไปทั้งคันแบบนั้นปกติ
เวลาขโมยเนี่ยขโมยถังแก๊สใช่ไหม เออใช่
ขโมยอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เมื่อก่อนมันขโมยไปรวบรวมกันตั้งร้าน
แต่ตอนนี้มันเอาร้านไปตั้งแทนของมันเลย
กะตั้งหลักได้เลยค่ะไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วนะ
เอาไปทั้งร้านแบบนี้อีกวันรุ่งขึ้นเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้เลย

เหตุการณ์นี้เกิดสักประมาณตีสามของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ปักหมุดให้นะคะจุดเกิดเหตุก็คือหน้าหมู่บ้าน
หมู่บ้านเฟื่องฟ้าวิลล่าสิบหกอยู่ริมถนนเทพารักษ์
อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ใครล่ะเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตกเป็นผู้เสียหาย
ฉันเพิ่งจะเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวได้เพียงสองเดือน

กำลังตั้งหลักเลยอะค่ะกำลังตั้งไข่เลยอะ
แล้วปรากฏว่าเขาไปจอดรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวไว้หน้าหมู่บ้าน
ครับ ก็จะนำแค่ถังแก๊สแล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กลับบ้านเท่านั้นวันเกิดเหตุออกจากบ้านมาเตรียมเปิดร้าน
เอ้า รถขายก๋วยเตี๋ยวฉันหายไปไหน ก็ อืม
เลยเนี่ยค่ะไปดูกล้องวงจรปิดเห็นแล้วได้คำตอบแล้ว
เอากล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.สำโรงเหนือนะคะ
อะ ชายหนึ่งคนค่ะเข็น รถเข็นเธอออกมาแบบนี้ครับ
ทีนี้ประกอบกับว่ามีคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
เห็นรถขายก๋วยเตี๋ยวของเธอไปจอดอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามกิโลเมตร
มีชายสองคนหญิงหนึ่งคนกำลังช่วยกันอืม
นำรถเข็นออกมาแล้วยกรถขึ้นท้ายกระบะ
แล้วขับหนีไป กล้องวงจรปิด โอ้โห
ขยายผลต่อคุณผู้ชมฟังจากผู้เสียหายหน่อยนะคะ
บังเอิญไปสอบถามเจอป้าที่พบเหตุการณ์ที่ที่เห็นคนเข็นรถเข็นพอดีอะค่ะ
เขาก็เลยแจ้งว่ามีผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง ที่ไหนครับ?
อยู่ตรงข้ามปั๊มปตทค่ะ
ก็เข็นไปแอบไว้ก่อนแล้วก็ลื้อของออก

คือมันมีภาพเห็นหรือว่าคนเห็นเขาบอก
คนเห็นเขาบอกค่ะก็ขอให้มาคืนเถอะ
ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นของทำมาหากินค่ะใช่
ใช่หนูเพิ่งขายได้เกือบสองเดือนเองค่ะ
เดี๋ยวตกลงคือมันมีปัญญามีรถกระบะ
แต่เอามาขโมยรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวเขา เออ ใช่ค่ะ
กับเขาสิหนึ่งหญิงสองชายไม่หมายว่าคิดจะเป็นไปได้
แต่เป็นไปแล้วค่ะโจรค่ะหนึ่งหญิงสองชาย
มาก่อนมาตั้งหลักทิ้งไว้ข้ามคืน ครับ
แล้วเอารถกระบะมาขนไปค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพสำรงเหนือนะคะลงพื้นที่ไปไล่ดูนี่
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆนะคะแล้วบริเวณใกล้เคียง
คาดว่าคนร้ายนี่แหละน่าจะใช้เส้นทางนี้
หลบหนีก็คือถนนเทพารักษ์ ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะนาน

เพราะว่าเบาะแสข้อมูลต่างค่อนข้างครบอยู่
ครับ ฝากพี่ตำรวจสภสำรงเหนือด้วยนะโอ้สงสารแม่ค้าเลยอะ